มาดูเรื่องของลิงจักร

แต่อันนี้ลิงจักร้อนจริง

เขาจะมีวิธีการคลายร้อนอย่างไรบ้างนะครับ
โอ้โห นี่เราเป็นสระว่ายน้ำคนเขามีสปริงบอร์ดใช่ไหม?

สระว่ายน้ำลิงก็มีบันไดลิงให้กระโดดลงมาตุ้มตามตุ้มตามแบบนี้
สวนสนุกนี่สวนน้ำสวนน้ำ
สวนน้ำของลิงอย่างแท้จริงเลยนะครับ
เพราะว่าอุณหภูมิเกือบ สี่สิบ องศาเซลเซียสที่จังหวัดลพบุรีนะครับ
คนก็ร้อนลิงก็ร้อนนะฮะ
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ของศาลพระการที่พระปางสามยอดจังหวัดลบบุรี
เตรียมอ่างน้ำไว้ให้กับบรรดาลิงน้อยลิงใหญ่ในพื้นที่บริเวณโดยรอบ
นับสิบอ่างนะคุณไม่ได้มีบ่อสระนี้สระเดียว
มีสระเด็กสระผู้ใหญ่สระน้ำวน ใช่ไหม
มีหลายสระจริงคอยเติมน้ำให้เต็มอยู่ตลอดเวลา

สอสองของผมเนี่ยขำ เมื่อกี้อันนี้สาเด็กสาเด็ก สาเด็ก สาเด็ก
เยอะเด็กเยอะนะฮะเขาบอกลิงได้ไปแช่น้ำใคร
ร้อนไม่หงุดหงิดนักท่องเที่ยวก็สนุกตามไปด้วยนะ

ร่มเงาจากเสาไฟฟ้าเสารั้วเป็นที่หลบแดดนะครับ
แล้วก็บางตัวหิวทนไม่ไหวก็จะออกมาหากิน
แต่อากาศมันร้อนจริงก็เลยเล่นน้ำไปก่อน
กินอาหารข้างสระว่ายน้ำมีความสุขมีปลา

แต่ลูกอย่าไปเล่นสายไฟนะลูกนะ
ช่วงนี้นักท่องเที่ยวที่เดินทางไปสารพระการ
อยากเจอเจ้าลิงพวกนี้ให้เดินไปแถวอ่างน้ำเลยคุณ

ก็จะเจอภาพลิงกระโดดลงอ่างเล่นน้ำกันอย่างน่ารักสนุกสนานนะครับ

ปศุสัตว์จังหวัดเตรียมตั้งกรงดักลิง
ไว้บริเวณตึกตลาดมโนรมมโนราขอไปฮะ
เพื่อนำลิงเหล่านี้ไปทำหมันแล้วก็รักษาโรคต่างๆด้วยนะครับ
ก็ไม่ได้เป็นการทรมานเขานะแต่ว่าจะช่วยดูแลเขา
ค่ะก็เป็นการควบคุมประชากรลิงนะคะ
เพราะว่าถ้าเยอะเกินไปเนี่ยก็
สังเกตว่าเคยไปที่ลพบุรีบ้านที่อยู่แถวศาลพระการ
จะต้องมีการทำตะข่ายติดไว้หมดเลย

ถ้าเยอะเกินไปก็อาจจะสร้างความเดือดร้อนต่อไปนะคะ